ลูกคนแรกแล้วแล้วก็พยายามกันมาตลอดสองคนเนี่ย
กว่าสิบปีนะคะคุณผู้ชมโดยว่าที่คุณพ่อได้
โพสต์ภาพอันตราสาวผ่านไอจีส่วนตัวพร้อมกับแคป
ว่ามาสักทีนะซึ่งเหล่าแฟนคลับเนี่ยค่ะ
เข้ามาแสดงความดีกันยกใหญ่เลยอย่างที่เราทราบกันดีว่าพี่หนุ่มเนี่ย
โอ้โหเขาพยายามมานานมากเป็นสิบปีอะคุณ ในที่สุด
วันนี้ก็มาถึงยินดีด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งคนก็คือพี่ชมพู่ก่อนบ่าย
นี่ก็ใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วเป็นคุณแม่ป้ายแดงแน่นอนเลย
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายเนี่ยห้าเดือนแล้วค่ะลูกชายในคันนะคะ
ก็พี่ผู้เขาก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตอนนี้คุณสามีค่ะ
ตั้งชื่อรอไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเด็กชายกวินทาชื่อเล่นก็คือน้องทารา
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยพี่ผู้เขาบอกว่าแพลนว่าจะแพ็คกระเป๋า
พาเบบีในท้องไปทัวร์ยุโรป
เกือบครึ่งเดือนไปเลยจ้า นี่ นี่กำลังดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยนะ สาวห้าเดือนนะคะแข็งแรงมากจ้า
จ้า จะบินวันที่สิบเนี้ยค่ะ ไปออสเตรียเช็คฮังการีเวียนนาไปเก็บบรรยากาศเลย